บาดของโควิดแน่นอนไปส่งผลกระทบกับหลากหลายอาชีพ
หนึ่งในกลุ่มนั้นคือลิเก

คนก็เฮฮาแล้วก็ให้พวงมาลงมาลัยกันไป

ให้คนเม้นต์แล้วก็โอนเงินเป็นค่าพวงมาลัยเข้าไปให้

ไปดูกันหน่อยคุณผู้ชมมีหลายวงเหมือนกันนะครับ

ยังติดตาตึงซึ้งใจอยู่เสมอ ยังเป่าระเมอเพ้อควรห่วงอาวรณ์ยังมั่นดวงใจให้เธอไม่ไกลโคลน ยังรักแน่นอนไม่เปลี่ยนใจ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณน้องแอลนะฮะ
ลิเกสู้ภัยโควิดนะฮะ
ก็เป็นคณะลิเกสมศักดิ์ลูกอ่างทองครับ
เขาเคยมีการแสดงเดิมทีนะมีงานทุกวันเลย
แต่ว่าพอมีโควิดสิบเก้าเจ้าภาพยกเลิกงานเกลี้ยงครับ
ทำให้คณะลิเกไม่มีเงินและลูกวงมันเยอะไงคุณ
มีทั้งนักดนตรงดนตรีอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
คณะลิเกสมศักดิ์ลูกอูทองก็เลยปรับรูปแบบการแสดงมาเป็นการแสดงผ่านทางไลฟ์สดทาง เฟซบุ๊ก แทน

ก็ใช้ชื่อว่าสมศักดิ์ลูกอูทอง
โอ้โหคุณผู้ชมครับแฟนคลับเขาตอบรับดีเหลือเกินครับ
บรรดาแม่ยงแม่ยกเข้าไปชมกันเยอะ
แล้วก็มีคนคอมเมนต์นะใต้โพสต์ใต้ไลฟ์เขาก็มีการโอนเงินเข้าไป
รายได้จากการแสดงได้มาจากการขายพวงมาลัยให้กับบรรดาแม่ยกทางออนไลน์นี่แหละครับ
เข้าไปชมไลฟ์สดเสร็จแล้วปุ๊บถ้าพอใจก็โอนเงินเข้าไปเป็นค่าพวงมาลัยยี่สิบบาท

จะมีรายได้หล่อเลี้ยงคนในคณะบ้างจากช่วงกักตัวแบบนี้ยังไม่สามารถแสดงได้
เห็นไหมคนเม้นต์ก็ชอบกันทีเดียวนะครับถ้าใครชื่นชอบก็สามารถไปดู
ไลฟ์สดของเขาได้ของคณะของเขานะฮะคณะลิเกสมศักดิ์ลูกอ่างทอง
ก็ไปดูแล้วก็ไปช่วยเขาให้เขาอยู่ต่อไปได้นะครับ
โควิด สิบเก้า กลุ่มศิลปินอ่อนล้า ต้องสู้อดทน ให้พ้นเวลา จึงต้องควันฟางควรควาย
เราต้องมานะ ภาคเพียร อุดหนุน ทุเรียน ดาวร้าย
นี่คลิปนี้คือลิเกหลงโรงนะฮะทุเรียนดาวร้าย

นี่คือคุณวัชระนักดนตรีอายุสามสิบแปดปีลิเกหลงโรง
จากแสดงลิเกเป็นตัวโกงหรือว่าดาวร้ายอยู่คณะเฉลิมชัยมาลัยนาค
แต่ว่าพอมีโควิดสิบเก้าระบาดทำอย่างไรดีเจ้าภาพยกเลิกงานหมด
หันไปทำอย่างอื่นดีกว่าเพื่อให้มีรายได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง
เขาเป็นคนชอบกินทุเรียนอยู่แล้วสุดท้ายคิดไปคิดมาเอ้า
เอาละวะจับมีดปอกทุเรียนขายทุเรียนดีกว่าสร้างรายได้หน้าบ้านตัวเองครับ
บนถนนโพพระยาท่ามเรือตำบลป่างิ้วอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ที่มันสร้างความฮือฮาให้กับคนผ่านไปผ่านมาเพราะอะไรนะฮะ
ลีลาการปอกทุเรียนเขาเนี่ยนะไม่แพ้มืออาชีพเลย
คล่องแคล่วมากที่สำคัญไม่ทิ้งลีลาของดาวร้ายประจำคณะลิเกครับ
นะร้องเพลงไปแต่งกรอนไปขายทุเรียนกันไปรับประกันความหอมหวานกรอบนอกนุ่มในทุเรียนดาวร้ายนะครับ
เป็นที่ติดอกติดใจของลูกค้าเห็นไหมฮะใส่ชุดลิเกมาแบบนี้เลย
ระหว่างใครรอซื้อทุเรียนก็ฟังดาวร้ายคนนี้นะร้องลิเกให้ฟังไปด้วย

ทุกคนก็ต้องสู้เพื่อปากเพื่อท้องนะฮะหลากหลายวิธีการนะครับ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ อืม